การที่มีรถชนรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็มี สอง ผู้เสียชีวิต
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเอ้ย ตอนนี้คือยังไม่มีความคืบหน้า
มีการให้เงินค่าทำศพแล้วแหละ แต่ว่าไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบที่มากไปกว่านี้
แถมยังไม่มีการมาคารวะศพด้วยล่ะค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ
จับภาพวินาทีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
จนร่างของผู้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นตกถนนที่บริเวณหน้าโรงเรียนโสตศึกษากาญจนบุรีที่กาญจนบุรีนะคะ

ชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้าไปชมคลิปนี้กว่า หนึ่งแสนครั้งแล้ว
นอกจากนี้ค่ะสมาชิก เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่าทิพพาวันปันปัน
ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์นี้

จากเหตุที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตสองราย
คือป้าแล้วก็หลานสาวของตนค่ะ
วันที่เกิดเหตุคนที่ขับรถชนได้หนีออกจากโรงพยาบาลไป
ส่วนเรื่องคดีตำรวจยังไม่ได้นัดเคลียร์
ทำแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
ล่าสุดมีนัดคุยกับทั้งแม่แล้วก็ ทางผู้ที่ขับขี่รถชนนะคะ
ตอนนี้ก็ได้รับเงินค่าทำศพคนละศพละ ห้าพัน บาท
แต่ตัวผู้ขับรถชนเนี่ยไม่ได้มาไหว้ศพหรือขอขมาเลยค่ะ

ได้ติดต่อไปยังพันตำรวจโทสมบัติฉิมพลี
รองผู้บังคับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ทางมูลนิธิได้นำตัวผู้ขับรถชนและผู้ที่นั่งโดยสารมาด้วย
ส่งโรงพยาบาลเนื่องจากได้รับบาดเจ็บ
แต่ทั้งสองคนเนี่ยได้หนีหายไปจากโรงพยาบาลและไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
ไปตรวจสอบทะเบียนรถที่ชนพบว่าเป็นรถเช่าซื้อของเต็นท์รถ
ซึ่งคนที่เช่าซื้อก็ไม่ใช่คนเดียวกับคนที่ขับรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนนี้ขึ้นนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจก็กำลังออกหมายเรียกผู้ขับรถชนแล้ว
ส่วนด้านญาติของผู้เสียชีวิตทางตำรวจก็ชี้แจงความคืบหน้าไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ